มาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่ขับรถยนต์
แล้วของมันตกเนี่ยท่านอย่าเพิ่งไปเก็บนะกังวลไง
จอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยเก็บนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเกิดเป็นอุบัติเหตุนะคะ
หนุ่มส่งของรายหนึ่งค่ะขับรถกระบะกะว่าจะไปส่งของ
แล้วสุดท้ายค่ะมือถือเนี่ยดันตกลงไปก้มเก็บค่ะ
เก็บตอนขับเนี่ยนะ อ้าว ใช่ นี่ไงเลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าของตกเนี่ยคุณต้องจอดรถให้ได้ก่อน
คุณดูสิเนี่ยมีแต่เสียทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้รถเสียหายไปทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุคือบริเวณจุดกลับรถโลตัสบางวัว
บนถนนเทพรัตนบางนาตราด
ขาเข้าจังหวัดชนบุรีหมู่สองตะบนบางวัวอำเภอบางปะกง
เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาว
ด้านหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่สภาพพังยับเยินเลยนะคะ
มีนายวรวุฒิขนบขจีอายุสี่สิบสามปี

เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ยังพบรถตู้โตโยต้าของนายศักดิ์ชัยเชิงเจอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
รถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวของนายสมยศอุทัยอายุ สามสิบเก้า ปี
รถบัตรนิสสันสีน้ำเงินของนายอุทิศสารศรีอายุ สี่สิบเก้า ปี
ที่ถูกชนพังเสียหายอยู่ข้างทางแบบนี้ค่ะ
สอบสวนนายวรวุฒิให้การบอกว่า
ขณะที่กำลังขับรถไปส่งสินค้าที่จังหวัดชนบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มือถือที่วางอยู่มันเกิดตกลงไปด้านล่างภายในรถนี่แหละก็เลยก้มเก็บ
พอเงยมาอีกทีค่ะมาจ้าเอ๋ชนท้ายรถตู้เต็มแรงเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ชนแบบโดมิโน่เลยค่ะ
ต่อเนื่องสี่คันแล้วตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บ

คุณวรวุฒินี่แหละเจ็บนี้อีกนานนะ
ก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็คุณผู้ชมที่ดูข่าวเราก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยละกัน
ใช่ค่ะรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงขับรถ
ชอบเอาของไว้ใต้เบาะตัวเองแล้วมันกลิ้ง
ไปอยู่ที่หลังคันเร่งหรือว่าไปอยู่ที่หลังเบรก
อันตรายนะ ค่ะ อุบัติเหตุได้ ค่ะ